มีบางท่านบอกเจอเจอสัตว์ตัวนี้มันคือเต่าเต่า
แต่มันแปลกยังไงอะตัวมันใหญ่ค่ะคุณลุงบอกเกิดมาแปดสิบปี
เพิ่งเคยเห็นเต่าใหญ่ขนาดนี้ ไปกันที่บ้านเลขที่สองทับแปด
ถนนเรียบทางรถไฟตำบลเมืองสวรรคโลกอำเภอสวรรคโลก
จังหวัดสุโขทัยจ้าไปที่ร้านขายข้าวแกง
ชื่อร้านป้าแอ๋วนะจ๊ะ ไปหาป้าแอ๋วไปกินข้าวก่อน ป้าแอ๋ว
ไม่ใช่แล้ว ไปดูเต่าค่ะ เต่าที่ว่านี่คือเต่านานหรือเต่าดำนะคะ นี่
ชาวบ้านบอกโอ้โหตัวมันใหญ่มาก หนักแปดกิโลกรัมอะค่ะ
วัดความยาวดูซิไหนหลังจากที่ชั่งน้ำหนักเรียบร้อยแล้วความยาวจากหัวถึงหางคือสิบหกนิ้ว
แล้วหนักล่ะ โอ้โหแปดเลยนะ หนักแปดกิโลกรัม ใช่แล้วถ้าวัดความกว้างดูสิ
จากซ้ายไปขวาเนี่ยได้สิบนิ้ว อืม คำนวณคาดการณ์ดูแล้ว
น่าจะอายุไม่ต่ำกว่าหกสิบถึงเจ็ดสิบปีเต่านี่อายุยืน อายุยืน
นะคะหกสิบเจ็ดสิบปีต้องเรียกคุณตาเต่าแล้วมั้งไปถามคุณลุงน้อยก่อนดีกว่า
คือคุณลุงน้อยผู้ที่พบเต่านาตัวนี้นะคะเล่าให้ฟังบอกว่า
เตรียมของจะขายข้าวแกงไงขณะที่ลุงลุงเนี่ย
กำลังเข็นรถเข็นสำหรับขายข้าวแกงอยู่นั้นอืม
เห็นว่ามีเต่านาสีดำขนาดใหญ่เดินอยู่กลางถนน
ด้วยความเป็นห่วงลุงเนี่ยกลัวมาก
จะมีรถขับมาแล้วไม่เห็นจะทับมัน
นะคะเพราะช่วงนั้นเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเริ่มออกไปตลาดแล้วไง

คุณลุงเห็นดังนั้นก็เลยไปอุ้มเจ้าเต่านามาใส่ที่อ่างบัวเอาไว้

ปกติแล้วนะบริเวณถนนเรียบทางรถไฟเนี่ย
จะมีคลองเก่าที่เชื่อมมาจากสถานีรถไฟ
แล้วคลองเก่าเนี่ยจะมีปลามีเต่านาอาศัยอยู่

แต่ต่อให้มีกี่ตัวก็ไม่มีตัวไหนใหญ่เท่าตัวนี้

เอาล่ะสิทั้งคุณลุงแจ้นะ
กับคุณลุงน้อยให้ข้อมูลแบบนี้

ชาวบ้านเขาก็รีบมาแล้วก็รีบมาทาถูทาถูเลย

มันคนน่ะสดชื่น

รีบทานแล้วก็รีบล้างซะไหนก็ทาน
แล้วไงคุณชนะห้ามไม่ทันแล้ว บางคนชินกับการทาเต่าไง เต่าของเราแต่ทาได้ เหมือนเวลาคุณแป้งโรยสะดือรู้สึกไง มันก็จะเย็นมาก

แต่ทาคุณชนะอาจจะไม่ค่อยเห็นร่องรอยอะไรมั้งนะ

เป็นอย่างอื่นไปหมดแล้วแหละ ก็แล้วแต่จะคิด ไอ้คนคิดก็คิดไง

ไม่ได้คิด แปลว่าคุณไม่ได้คิด อะไรนะ ผมนำไปเยอะเลยแหละคิดเยอะเลยแหละ
คลิปตัวนี้ดีกว่าเนี่ยที่ชาวบ้านก็อุตส่าห์ทาแป้งแล้วเนี่ยเขาเห็นอะไรบ้างนะคะ
ก็ไม่ขอบอกนะตรงนี้นะบอกไม่ได้จริงเอาเป็นว่าดูเอาเองแล้วกัน
แต่สุดท้ายนะคุณลุงแจ้และคุณลุงน้อยบอกว่าเดี๋ยวจะพาเต๋าเนี่ยปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แต่เป็นไปได้อย่าไปทาเลยครับนะมันผิดธรรมชาติมัน
แต่เอาจริงเต่าก็ต้องดูว่าเต่าบกเต่าน้ำ
เราจะคิดว่าเต่าเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำแต่จริงก็จะมีสายพันธุ์ที่แยกว่าอันนี้